เรื่องค่าไฟก่อนเลยครับทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
จะประชุมพิจารณาเรื่องการปรับลดค่า เอฟ ที งวดใหม่สำหรับงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปี หกหก
ตามที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เสนอขอรับภาระยืดหนี้การชำระค่าไฟฟ้า

คือจากเดิมเนี่ยสองปีจะเพิ่มเป็นสองปีสี่เดือน

สำหรับงวดเดือนพฤษภาถึงสิงหา
ลดลงจาก สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์
เป็น สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับ

ก็ลองเปิดพัดลมช่วยตอนเปิดแอร์ไปก่อนนะครับ
เรื่องนี้ต้องยินดีกับอบตด้วยครับ
เพราะได้ขึ้นค่าตอบแทนอัตราใหม่
โดยราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ว่าด้วยค่าตอบแทนผู้ปกครองท้องถิ่น
ทั้งนายกอบตรองนายกอบตประธานสภาอบตสมาชิกอบต.

เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ
โดยกำหนดค่าตอบแทน หก ช่วง
แบ่งตามรายได้ของอบตตั้งแต่สิบล้านถึงสามร้อยล้านบาท
ซึ่งค่าอัตราค่าตอบแทนอบตที่มีรายได้ไม่เกินสิบล้านบาท
นายกอบตเนี่ยจะได้เดือนละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
สูงสุดคือพื้นที่ที่มีรายได้เกินสามร้อยล้านบาท
นายกอบตก็จะได้ค่าตอบแทนสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนครับ